จากครอบครัวนะคะมาที่พระเอกกันบ้างดีกว่า
พี่ติ๊กเจษฎาพรค่ะเป็นพระเอกด้วยล่าสุดนี่
จะเป็นนักปั้นด้วยนะคะเขามีโครงการดีดีค่ะ
ไอดอลซะเลยแล้วกันนะคะพี่ติ๊กเนี่ยทุ่มเทมากเลย
ไปดูซะหน่อยละกันรายละเอียดเป็นอย่างไร
ต้องบอกว่าติ๊กสุดปังปั้นหกหนุ่มหล่อขึ้นแท่นศิลปินไอดอลหน้าใหม่ไปเลยค่ะ
เรียกว่าโปรเจกต์นี้นะเจ้าตัวนั้นทุ่มเทมากจริง
ติ๊กเจดค่ะบอกเลยว่านี่คืออีกกลุ่มของความหวัง
ที่จะพัฒนาไอดอลไทยไปสู่ระดับโลก
โอ้ว้าวไม่ธรรมดาเลยนะคะแล้วก็ตั้งใจค่ะอยากจะให้ทีป๊อปค่ะ
กลายเป็นที่นิยมจริงน้องกลุ่มนี้นะหกคนบอกเลยว่าหน้าใสนะคะ
นามว่าฟรอสซี่ค่ะเดบิวต์วันแรกนะคะก็สุดปังไปเลย
ร้องเต้นแล้วก็แฟนคลับแน่นค่ะแถมหล่อมากออร่าทุกคนด้วย
ซึ่งพี่ติ๊กนะยังบอกอีกว่าแม้จะมาทุ่มเทให้กับงานปั้นไอดอลขนาดนี้
เอ้างานละครล่ะจะเล่นหรือเปล่าพี่ติ๊กบอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์นะจ๊ะ

ตอนนี้นะครับส่งน้องๆเขาเนี่ยมาถึงวันที่เขา debut stage แล้วเนี่ยครับ
ต่อไปก็คือน่าจะจัดการเรื่องของตัวเองบ้างแล้วล่ะน่าจะมีครับน่าจะมีข่าวดีในเร็วๆนี้ครับ
สำหรับผมนะฮะผมเชื่อว่าใน น่าจะเดือนหน้าเนาะน่าจะเดือนหน้า
เราอาจจะได้มีโอกาสเจอกันอีกในการที่เราแถลงข่าวนะครับ
เอาล่ะ ยังไงนะจ๊ะเชอรี่ยังไงนะจ๊ะ
เป็น เอฟ ซี ไปแล้ว เป็น เอฟ ซี แล้วหล่องานดีทุกคนคือเป็น เอฟ ซี นักปั้นด้วยแล้วก็เป็น เอฟ ซี น้องๆด้วย
ส่วนหนุ่มหล่องานแน่นนะคะนันดาเอเวอริงแฮงค่ะเอเวอริงแฮมนะคะ
ที่ปีนี้ค่ะสุดปังเลยประกบสองนางเอกนะคะก็มีพี่อ้ำแล้วก็พี่แอนไง
สนุกกับการทำงานในปีนี้ไม่น้อยเลยค่ะ
ส่วนงานหนังเรื่องขุนพันสามที่กำลังถ่ายทำค่ะ
ก็มีเหตุให้เจ้าตัวนั้นต้องบาดเจ็บเหมือนกัน

จนกระทบกับข้อเท้าที่เคยผ่าตัดค่ะ
เรื่องนี้นะก็ทำให้เจ้าตัวนั้นยอมรับเลยว่า

แต่ก็เป็นเรื่องที่ควบคุมยากเหมือนกันจ้า
ผมอยู่กับความปวดมาเป็นสิบกว่าปีแล้วชินแล้ว

มันก็ปวดอะไม่อธิบายยังไงอะ
คือแบบเราทำใจไปตั้งแต่ก่อนเปิดกล้องแล้วว่า

ตัวอยู่ครับเพราะว่าถ้าผมเป็นอะไรขึ้นมามันก็ ก็จะเป็นเรื่องใหญ่ หาย

กับละครนะคะคือเธอที่เล่นกับยา

ย่านะว่าทั้งเก่งแล้วก็มืออาชีพดีใจมากเลยที่ได้ร่วมงานกัน
ส่วนนางเอกละครอีกคนอย่างคิมเบอร์รี่มาริโอบอกเลยว่าโอ้โห ออร่าเจ้าสาวจับเลยจ้ะ
หลังจากที่แบบมีทริปสวีทนะคะก็ได้เจอกันในกองละคร
ก็แสดงความยินดีปรีดาไปแล้วนะคะกับข่าวเซอร์ไพรส์กันทั้งคู่เลย
แต่สำหรับคู่ของตัวเองค่ะมาริโอบอกว่าโอ้โหยังไม่ถึงคิวนะจ๊ะ
แต่ว่าแย้มแล้วนะใจดีนะบอกเลยว่าปีนี้มีโมเมนต์ที่แบบน่ารัก

ตอนนี้จันจิเขาเป็นดาว TikTok อะไรอย่างเงี้ยเขาชวนโอ้ทำคอนเทนต์บ้างไหม ก็มีบ้างครับ
แต่ผมผม ไม่ใจอ่อน ฮะ

ครับ จะได้เห็นโอเต้นอะไร

เราก็เห็นมาริโอเนี่ยเขามีโมเมนต์แบบว่าให้ดอกไม้กันไปแล้วกับจันจิ
ถ่ายรูปอย่างนี้ลงไอจีเนี่ยนะคะ
ก็อยากเห็นไว้เยอะแล้วกันนะคะมาริโอ